วันนี้ที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมีมวลชนไปรอต้อนรับนายจตุพรพรหมพันธ์
เพราะว่าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับก็มีแก่นำกลุ่มไทยไม่ทน
อาทินายไทยกรพลสุวรรณนายศวริชชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกนะฮะ
แล้วก็มวลชนไปรอต้อนรับนายจตุพรพรมพันธ์
ได้รับการปล่อยตัวนะฮะหลังยื่นอุทธรณ์เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ในคดีชุมนุมบุกล้อมบ้านสี่เสาเทเวศครับ ศาลอุทธรณ์ พิเคราะห์ แล้วเห็น ว่าคดีนี้ นายจตุ พร นะครับ และทุกครั้ง ถ้า มีใครมีโอกาสไปเจอผม ก็จะ ฝาก ไว้ด้
เคยได้รับการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมาตลอดจนกระทั่งต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลฎีกาที่กำหนดสิบสองเดือน
ในคดีของสารชั้นต้นต่อมาก็ส่งตัวบังคับโทษตามคำพิพากษา
ระหว่างนี้ได้มีพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษนะครับ ซึ่งนายจตุพรก็อยู่ในเกณฑ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษให้ปล่อยตัว
และอยู่ระหว่างการอบรมเตรียมความพร้อมในการปล่อยตัวตามที่กรมราชธรรมกำหนดนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการคัดค้านการปล่อยตัวจากโจทก์ด้วย
จึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างการพิจารณาของศาลชั้นต้นเฉพาะคดีนี้ หากนายจตุพรผิดสัญญาประกันก็จะปรับ สามแสน บาทนะครับ
โดยให้วางเงินประกันเอาไว้ นายจตุพรออกมาก็บอกกับนักข่าวนะครับว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับการปล่อยตัว
และขอบคุณศาลอุทธรณ์ที่ให้เมตตานะครับเข้าเรือนจำรอบนี้ไปเนี่ยเก้าสิบเจ็ดวันเขาบอกว่าเขากินมังสวิรัติตลอดเลย
น้ำหนักลดไปตั้ง ยี่สิบเจ็ด กิโลทีเดียวฮะ แล้วเขาก็จะฝาก
วันนี้อายุเข้าเข้าห้าสิบเจ็ดแล้ว นะครับ Happy Birthday ในคุกมาสองครั้ง นะครับ
ชีวิตก็ได้ได้เริ่มต้นเพียงแต่ว่าการเข้าคุกมาในรอบนี้เนี่ยมีความตั้งใจ
นะครับเพราะว่ารู้ว่าอย่างไรจะต้องเข้า ก็ กิน กินอาหารเจ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม
ก่อนจะเข้าคุกเจ็ดวัน ก็ผอมผิดผิดหูผิดตาเหมือนกันนะ
จำไม่ค่อยได้นะ ปกติ ข้างหน้าเขาก็จะแบบกลมๆเต็มๆนิดนึง นะคะเออนะฮะ ใช่ครับ